ครับ ข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะมาโอเค
เริ่มเลยดีกว่า เริ่มเลยเริ่มเลยนะฮะวันนี้นะฮะเรียกว่าเป็นประเด็นดัง

วันนี้นะฮะทางตำรวจสภเขาสวนกวางนะครับ

ควบคุมฝูงชนกว่าหนึ่งร้อยคนนะฮะ
คุมตัวนะครับเปรี้ยวเอิญแจ้นะครับ

ไปทำแผนแปดจุดคดีฆ่าหันศพน้องแอ๋มนะครับ
ก่อนส่งสารขอนแก่นนะครับฝากขังผลัดแรก
เมื่อเวลาประมาณแปดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้เนี่ยนะฮะ

มีการเรียกระดมพลตำรวจนะฮะ
ที่สพเขาสวนกวางเนี่ยนะครับ
ถึงตำรวจนะฮะควบคุมฝูงชนกว่าร้อยนาย

อย่างที่บอกไปนะฮะเปรี้ยวเอิญแจ้นะครับ
ผู้ต้องหาร่วมกันฆ่าหันศพนะฮะ

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ

ได้นำตัวผู้ต้องหาคดีหั่นศพทั้งสามคนเนี่ย

โดยใช้เวลาทำแผนในจุดแรก

ก็ไปจุดที่สองคือร้านสะดวกซื้อนะครับ

รวมถึงจุดฝังศพน้องแอ๋มด้วยนะครับ

จะกราบขอโทษขมาแม่น้องแอ๋มนะครับ

ไปขออำนาจศาลขังผลัดแรกนะครับ
ในศาลจังหวัดขอนแก่นต่อไปนะครับ

เซลฟี่คู่กับเจ้าหน้าที่นะฮะ
โดยมีการแชร์ไปอย่างกว้างขวางนะครับ
จนทำให้ทางคุณโอปอล์นะครับ

ดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับบอกว่า
ตนเองค่อนข้างระมัดระวังในการแชร์สื่อนะฮะ

ถ้ามากไปเนี่ยอาจจะทำให้คนร้ายเนี่ย

หรือถ้าเกิดพูดถึงคนเหล่านั้นมากเกินไปนะฮะ

จะกลายเป็นเรื่องที่สังคมรับได้
จนกลายเป็นพฤติกรรมเรียนแบบในที่สุดนะครับ

สื่อสื่อสื่อเขาเรียกอะไรเสพสื่อแล้วเนี่ย

ก็คือเป็นประเด็นที่ตอนนี้กำลังสับสนกันอยู่

ทางข่าวตามสื่อต่าง
ได้มีการออกไปนะครับว่าวันนี้

อโหสิกรรมกับทางแม่ของแอ๋ม

ที่เห็นในข่าวนั้นไม่ใช่แม่ของแอ๋มนะ
แล้วเป็นใครคะ นี่นะฮะดูนะครับ

กำลังขออโหสิกรรมกับผู้หญิงเห็นไหมฮะ

ฮะ ที่บ้านของย่าน้องแอมเคยมาอยู่กับน้า ตั้งใจหนูจะหนีไปค่ะนี่หนูหนูสำนึกผิด หนูสำนึกผิดหนูจะกลับมา หลังจากนี้ไปอย่าไปทำกับคนอื่นนะ ขอให้น้องแอมเป็นรายสุดท้ายนะคะ แค่นี้นะ คือ

ทางพ่อกับแม่นะฮะของทางน้องแอ๋มเนี่ย

เขาก็ได้มีการโพสต์ในคลิปไปฟังฮะ

ที่เปรี้ยวเข้าไปขอขมากับกลุ่มเพื่อนอะ
ไม่ใช่แม่ของแอม
เป็นน้องสาวคนสุดท้องของแม่

ในฐานะเป็นน้าของแอ๋มกับคุณยาย
ซึ่งทุกคนหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิด
เพราะว่าตอนนี้แม่อยู่ที่กรุงเทพ

มีการให้อภัยอโหสิอะไรใดๆทั้งสิ้น ที่ขอขมาไปนั้น ไม่ใช่ตัวแม่กับพ่อ ให้เข้าใจถูกตามนี้นะคะ อืม
โอเคนะครับก็คือเป็นการยืนยันนะฮะว่า
ตามที่ข่าวและสื่อ นำเสนอออกไปนะครับ
แม่เนี่ยนะฮะแล้วก็ได้มีการโหสิกรรมกันเนี่ย

น่าจะเป็นการนำเสนอข่าวที่ผิดพลาดไปนะครับ

ให้ใช้วิจารณญาณใช่ไหม
ทำไมสื่อถึงไม่ใช้วิจารณญาณ

ยังไงพี่ม้า ซึ่งเป็นสิ่งที่
คือเวลาเราจะเสนอข่าวอะไรก็แล้วแต่
ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ
สะท้อนถึงสังคมของคนในยุคปัจจุบันนี้
มันเป็นมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเรา
เราเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย
มันแบบว่าเน่าเฟะมากที่สุดเลย

แล้วพอเวลาเราเราเรานำเสนอออกไปเนี่ย
มันกลายเป็นแบบว่านำเสนอไปในสิ่งที่แบบว่า
อ้าวดูแล้วเหมือนกับแบบไปเชิดชู
คือณวันนี้เนี่ยนะฮะนอกเหนือจาก
บางทีเนี่ยนะครับในการที่ออกมาโชว์รูปเซลฟ่งเซลฟี่แล้ว

เอากระเป๋าที่เปรี้ยวถือมาวางขาย
ล่าสุดผมก็เห็นว่ามีทำเป็นเหมือนกับพวงกุญแจ
คืออันนี้ผมว่าสังคมมันไปกันใหญ่แล้ว
เขาไม่ใช่ฮีโร่นะ

เมย์ที่ได้เป็นโปรอะโปรกอล์ฟตอน
ทำไมไม่โปรล่ะไม่โปรเขาคนนั้นไม่พูดถึงเขา
แต่มาเป็นอีนาคนนี้นะพูดเอาพูดเอาอยู่นั่นน่ะ

เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะฮะ
คนเราเนี่ยเวลาทำดีไม่เชิดชูกันนกแปลก
คนที่ทำไม่ดีกลับพูดถึงข่าวเขาอย่างหนักหน่วง
พูดถึงอะไรก็ไม่รู้โอเคตอนนี้กลายเป็นคนไปตีกระแสเรื่องแบบ

กลายเป็นพูดถึงเรื่องนี้กันทุกวันเลย
อันนี้นะการที่จะให้ข้าวนักโทษกิน
หรือว่าการที่จะให้ความสะดวกสบายกับนักโทษเนี่ย
เป็นเรื่องที่แบบว่าโอเคล่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดหรอก
เพราะมันก็ต้องให้มันเป็นมนุษย์น่ะนึกออกไหม
แต่ทำไมมันต้องมีภาพแบบนี้ออกมา
ให้มันมีความรู้สึกว่าอ๋อทำผิดแล้วทำเลย
แกจะสุขสบายมันตีความออกไปเป็นอย่างนั้น
เข้าใจคำนี้ไหมคือไม่ต้องเอาภาพแบบนี้ออกมา
ไม่ต้องเอาออกมาแล้วจะดีที่สุด
คือตอนนี้คือบางทีสื่อไม่ได้เอาออกมานะพี่
แต่บังเอิญว่าคนที่ถ่ายกันเองนั่นแหละแล้วก็ส่งต่อ กันไงไม่จริง
แข่งกันที่จะเอาออกมาใครได้ก่อนใครแน่ก่อน
อันนั้นอันนั้นมีส่วน อันนั้นมีส่วนหนึ่งนะฮะอืมอย่ามา

คือหลุดมาจาก แชร์เป็นการแชร์กันต่อออกมา ก็แชร์ ต่อกัน อื
พอเป็นข่าวเป็นประเด็นปุ๊บสื่อก็เลยเอามาลงกัน
ตอนนี้เป็นประเด็นกันอย่างนั้นนะฮะก็ต้องระวังนิดนึง
แล้วตอนนี้เนี่ยนะอีพวกอีพวกที่แบบว่าไวอะ

แล้วไม่มีการวิเคราะห์ไม่มีการแบบว่าอะไรควรไม่ควร
จริงฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
อันนี้ก็อาจจะเป็นในอีกมุมมองหนึ่งของเขานะครับเพราะว่า
ตอนนี้เขาก็อาจจะมองว่าหลายคน พึ่งสื่อพึ่งตำรวจลำบาก
ก็อาจจะไปพึ่งในมุมของเพจสายดาร์ก
ซึ่งบางเคสเนี่ยเขาก็แบบตรงไปตรงมานะเราก็เห็นกันชัดเจนอย่างนี้
ก็อาจจะเป็นแบบมันเลยกลายเป็นเป็นสิ่งที่เขาต้องไปพึ่งแล้วล่ะตอนนี้

แล้วฆาตกรฆ่าคนแบบโหดเยี่ยมอย่างนี้ไม่ต้องใส่กุญแจมือผู้หญิงไม่ต้องใส่

แล้วตำรวจก็สามารถที่จะถ่ายคู่กับผู้ต้องหาได้เหรอ?
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่ง

มันคืออะไรอะฉันก็ไม่เข้าใจอันนี้

ก็คือทางตำรวจเขาได้มีการชี้แจงนะครับ
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเหตุผลเนี่ยมันก็

ก็เลยถ่ายรูปได้
อะไรอย่างนี้ลักษณะอย่างนั้นนะฮะ

คือถึงเป็นผู้ต้องหาแต่ยังไม่ได้ยัง
ไม่ได้สรุปออกมาอยู่ดีว่าเขา

ถ้าถามหนูเนาะ ใช่จริงๆ ก็ไม่ควรนะ สำรวมได้ไหม เออสำรวมดีไหมเออ อ่าฮะ เนี่ยนะครับเขา
ตอนนั้นที่ได้มีการแชร์กันออกไป
เดี๋ยวมาขายไปแล้วค้างไปแล้ว

ตำรวจห้ามถ่ายภาพกับผู้ต้องหา

แต่ทำหมดเลยรูปทุกอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ย

ริง นี่นะฮะ เด็ดจริงๆ แต่วันนี้เดี๋ยวนะ
อ่าใช่ครับผม เป็นยังไงบ้างคะพี่ไปสัมภาษณ์มา

ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่
เดี๋ยวไว้ให้คุณผู้ชมติดตามกันเอาเองแล้วกันว่าเป็นยังไง
แต่ที่แน่เขาไม่ได้ให้โอโหสิกันแล้วกัน
แต่มันมีเรื่องราวอื่นอีกเยอะแยะมากมาย
รวมถึงเขาบอกน่าจะมีตัวละครเพิ่มด้วย
มันน่าจะมีคนที่เกี่ยวพันมากกว่านั้น เกี่ยวพันกันเข้าไปแหละ
มีอยู่แล้วแหละชีวิตนี้ พอกันหมด โอเคนะครับไปเรื่องต่อไป
มาเรื่องนี้พอกันเหมือนกันนะเรียกได้ว่าตามลากคอได้มาอีกหนึ่งคนแล้ว
สำหรับผู้ต้องหาที่ร่วมทีมสังหารฆ่าฝังโบกปูนสามเณรปลื้ม
วัดวังตะวันตกเมืองคอนนะคะซึ่งก็จับกลุ่มจับกลุ่มไปแล้วนะฮะสามคนแรกในชุดที่หนึ่งนะฮะ
แล้วก็นำไปฝากขังไว้แล้วเรียบร้อย
ส่วนคนร้ายที่เหลือยังอีกหลบหนียังอยู่อีกสองคน
จากคดีฆาตกรรมอำพลางในสุภโชคอายุสิบเจ็ดปีหรือว่าสามเณรปลื้ม
ที่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยถูกคนร้ายฆ่าฝังดินโบกปูนทับภายในวัด
เหตุเกิดมาเมื่อต้นเดือนมกราคม
ต่อมาก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็สืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานจับกลุ่มผู้ต้องหาร่วมทีมสังหารได้สามคน
นั่นก็คือในเด่นชัยนะฉันไม่อยากจะอ่านนามสกุล
ครับผมไม่เป็นไรงั้นต่อไปเลย
แล้วก็นางปิยชัดหรือบิวอายุสี่สิบปีเป็นภรรยาของนายเด่นชัย
แล้วก็มีคนหนึ่งในสุริยาอดีตสามเณร บวชแล้วก็เป็นกันอย่างนี้ดีจริงเจริญ
ส่วนปมสังหารในเด่นชัยอ้างว่าผู้ตายเนี่ย
ก็ไปขโมยเงินขโมยทองสร้อยอะไรของเขาไม่รู้ว่าของนายปิยชัดเนี่ยนะคนที่ฆ่าเนี่ย
ตัวมาลุมบอกว่าให้เอามาทรัพย์สินมาคืนเออเอาคืนมา
ไม่คืนกระทืบไม่คืนก็กระทืบกระทืบไปกระทืบมาตายคาซ่องถิ่น เลยนะผู้ต้องหาก็ ตอนนี้ก็ได้ถูกนำตัวไปฝากขังเอาไว้ ว่าไง

ต่อมาวันที่ สี่ มิถุนายนนะคะก็ได้มีการเปิดเผย
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องหาร่วมก่อคดีสังหารสามเณรปลื้ม
ที่ยังหลบหนีอีกสามคนด้วยกัน
ล่าสุดก็จับกลุ่มได้อีกหนึ่งคนละ เออ ครับ
ชื่อนายนาธีหรือว่าเบนส์อายุยี่สิบสี่ปี

เดี๋ยวนี้นะ เออมันแน่จริง ส่วนผู้ต้องหาที่เหลืออีกสองคนก็ยังหลบหนีนะฮะ
ชื่อนายพิสิทธิ์นี่รู้หมดเลยนะว่าเป็นใครบ้าง
แล้วก็มีนายอา นั่นแหละไม่อยากจะบอกนามสกุล
อายุห้าสิบห้าทั้งนั้นเลยฉันรู้แล้วล่ะทำไมเด็กสมัยนี้มันเป็นอย่างนี้

สังเกตไหมรู้ไหมว่าสาเหตุมันมาจากไหน
ว่าสังเกตดิเรื่องของกรณีของคุณน้องแอ๋มนะกับเปรี้ยวเนี่ย

แล้วก็เปรี้ยวเนี่ยนะฮะก็คืออายุก็ยังน้อยอยู่
เพราะว่าพ่อแม่สอนไม่เป็น พ่อแม่เนี่ยสอนไม่เป็น นี่ไง
พ่อแม่เกิดมาก็ทำมาหากินไปทั้งวันทั้งวันทั้งวัน
ไม่มีจะกินก็ต้องหากินไปวันนะ
เป็นเขาเรียกว่ารายได้ต่อวัน
มันก็ไม่มีเวลาที่จะมานั่งคอยสอนหรอก
แล้วก็ตอนที่เขาเป็นลูกพ่อแม่เขาก็เป็นอย่างนี้
พ่อแม่มันก็ไม่เคยสอนใช่ไหมว่าอะไรถูกอะไรผิด
คุณธรรมจริยธรรมหรืออะไรอย่างนี้
จะเรียนหนังสือก็ส่งไปเรียนอย่างนั้นแหละ
ไม่มีเงินส่งเรียนก็มานี่ออกมาเถอะมาช่วยกันทำ
คืออย่างนี้ฉันเคยส่งเด็กเรียนหนังสือ
พอมันสามารถเรียนหนังสือคือเราก็อยากจะส่งให้มันสูงสุด

พ่อแม่เอาออกมาเลยให้ทำงาน

อะไรมันควรไม่ควรเหมือนอย่างที่เธอสอนลูกเธอ

มันก็จะเป็นอย่างนี้เป็นลูกโซ่อย่างนี้
ต่อให้อีนางเปรี้ยว

คนประเภทนี้ที่อยู่ในระดับนี้

เหมือนกันไปหมดเลยเข้าใจป่ะ
อีกอันหนึ่งนะฮะที่ผมจะเสริมนิดนึงก็คือว่า

สังคมเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ย
มันแรงมันแรงมากค่ะ
การนำเสนอในข่าวใน

ผลงานต่างที่มันหลุดออกไปเนี่ย
จริง เนอะมันทำให้คนเห็นแล้วมัน

ที่อย่างเธอบอกไว้ไงคะแล้วก็รู้จักการวิเคราะห์

มันก็จะทำให้เกิดการวิเคราะห์ได้ว่าอะไร

แล้วถ้าเกิดเด็กสอนไปแล้ว
แต่เขาไม่ฟังในสิ่งที่พ่อแม่พูดอะพี่

ถ้าเกิดเราสอนแล้วถ้าเกิดเราเป็นนะ

จริงมันก็รู้เรื่องแล้วมันก็ฟัง
แต่มันยังถึงวัยของมันที่จะต้องการ

ที่เราจะเป็นนายมันให้ได้

เราต้องเป็นนายลูกให้ได้

เพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยพ่อแม่อาจจะพยายามบอกในทางที่นี้
แต่เด็กอาจจะไปสืบจากสื่อไปแบบไปดูเองฟังเองวิเคราะห์เอง
แล้วคิดเองว่าไอ้สิ่งที่เห็นคือถูกตามกระแส
ถ้าสมมุติว่าสอนอย่างดีแล้วแล้วมันไปเลว
อันนี้เรียกว่ามันเป็นกรรมของมัน
แล้วก็เป็นกรรมของพ่อแม่เข้าใจคำนี้ไหม
ที่มีลูกในลักษณะแบบนี้ ใช่ใช่
แต่จริงนะถ้าสอนไปเถอะยังไงเนี่ยมันก็ฝังเข้าไปอยู่ในหัว

คือสังคมปัจจุบันน่ากลัวจริง
อันนี้เป็นสาวที่เรียนจบแบบปริญญาตรีนะ
มีความรู้มีอะไรหลายอย่างหมดเลย
แต่ใช้ความรู้ที่ตัวเองมีไปทำทางน่าเกลียดมากเนี่ย
จับสาวตุ๋นไป สาม ล้านนะคะ เซเลปคนดัง
เรื่องนี้เกิดขึ้นที่สนทองหล่อค่ะ

พันธุ์ตำรวจเอกสิทธิภาพใบประเสริฐ
รองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็พร้อมกับตำรวจฝ่ายสืบสวนสนทองหล่อ
ร่วมกันจับกลุ่มนางสาวพัศดาการดาภาค่ะ
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญากรุงเทพใต้เลยนะคะ

ข้อหาร่วมกันช่อกง
พร้อมของกลางกระดาษจดข้อมูลส่วนตัวบุคคล
พร้อมเบอร์โทรศัพท์ สิบ แผ่น มีคอมพิวเตอร์ ไอแพด
จับกลุ่มได้ที่บ้านพักย่านวัชรพล

คือเรื่องนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาที่ผ่านมาค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนได้รับแจ้งจากผู้เสียหายว่า
มีคนร้ายเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง

หลอกให้แม่บ้านที่บ้านที่ทำงานภายในบ้านของตน
เอาทรัพย์สินภายในตู้เซฟออกมา
โดยอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งหนึ่ง
แล้วก็อ้างอีกว่าขณะนี้เนี่ยเจ้านายของตนกำลังทำเรื่องกู้ยืมเงินค่ะ
แล้วก็ต้องใช้ทรัพย์สินเพื่อจะค้ำประกัน

จึงให้เจ้าหน้าที่ที่ธนาคารติดต่อมา
คือในระหว่างนั้นแม่บ้านที่บ้านก็โทรศัพท์กลับไปหาเจ้านายตัวเอง
ว่าจริงหรือเปล่าเจ้านายปรากฏว่ากลายเป็นเสียงของผู้หญิง
อ้างตัวเป็นเลขาอีกเป็นเลขาเจ้านาย
แล้วก็ตอบมาว่าเจ้านายติดประชุมจริง
พร้อมกับยืนยันว่าจะมีเจ้าหน้าที่ธนาคารติดต่อไปให้เอาทรัพย์สิน
ตนก็เลยหลงเชื่อค่ะไปเปิดตู้เซฟแล้วเอาของออกมาให้เขา
เอาไปเลยนะคะทรัพย์สินพอเจ้านายกลับมาจึงรู้ว่าอ้าว

ทั้งนี้มูลค่าทรัพย์สินที่นำไปให้คนร้ายก็ประมาณ สาม ล้านบาทค่ะ
มีทั้งทองคำสร้อยคอมุกเพชรเงินสดนาฬิกาเครื่องประดับ
แต่นี่ต้องบอกเลยว่าผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยก็จบปริญญาตรีนะคะสาขาจิตวิทยา
คือกลายเป็นว่าใช้ความรู้ที่มีเอามาหลอกคนอื่นด้วยวิธีการพูดหวานล้อม
คนที่ฟังก็กลายเป็นหลงเชื่อซะอย่างนั้น
แล้วเขาบอกเขาทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วด้วยนะคะ
ไม่ใช่ไม่บ่อยนะคือมูลค่าความเสียหายกว่าสิบล้านแล้วอะ
ที่สำคัญเขาบอกว่าเขาจะเลือกบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมค่ะ
เปิดเนี่ยนิตยสารต่างมีหน้าคนนี้ใช่ไหม
บ้านนี้ไปศึกษาหาข้อมูลเขาเลยเบอร์โทรศัพท์บ้านเบอร์อะไร
แล้วก็จะเลือกวิธีการคือโทรศัพท์ไปช่วงกลางวัน

เจ้าของบ้านเจ้านายไปทำงานข้างนอกก็โทรศัพท์ไป
แล้วก็ใช้วิธีการอย่างนี้พูดหวานล้อมเขา

อันนี้ก็ใช้ความฉลาดในทางที่ผิด
เหมือนกับไอ้พวกที่แบบว่าทำอะไรนะโทรศัพท์มาแล้วก็แบบว่า

ไม่ใช่แบบหมายถึงว่าที่เป็นแบบเข้าไปในเว็บ

มึงจะไปใช้ในสิ่งที่ถูกได้ไหมวะ
นี่สิ่งที่ถูกมาดูสิ่งที่ถูก

ความคิดเห็นที่ถูกใจทีมงานมากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับฟังดีนะ
แจกวันละสองร้อยรางวัลนะฮะทุกวันที่ออกรายการนะฮะจันทร์ถึงศุกร์นะครับ
ตั้งแต่วันที่ ห้า ก็คือวันนี้แหละจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อย
ก็เหมือนกับได้เงินไปฟรีในการที่ไปซื้อ
บางคนก็อยากซื้อสติ๊กเกอร์ซื้ออะไร
ก็เอาเป็นว่าส่งกันเข้ามาเยอะนะคะพวกเราก็รออยู่
ก็จะมีนี่นะฮะข่าวใส่ไข่ถามตรงไทยรัฐนิวโชว์ชุวิตตีแสกหน้า

ดูรายการพวกนี้นะแล้วคุณก็ส่งเข้ามาเลยถูกใจปุ๊บเอาไปเลย

เคปิดเบรกกันก่อนพักสักครู่คอแห้งมากเลย

กลับมาค่ะ
โอเคมาเรื่องนี้เลยนะครับ
ปภสุดหื่นมีดจี้ขืนใจไม่เท่าวัย
เจ็ดสิบ ฮะเฮ้ยมันอยู่ที่ไหนวะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนคุณแม่ คุณแม่จะไปตรงนั้นเหรอคะ?

เขาเป็นรอปภอยู่ห้างดังพัทยา

มีดจี้อกขืนใจแม่เท่าวัยเจ็ดสิบขณะที่นอนอยู่ในเพลิงสังกษี

แต่ว่าตัวเองให้การปฏิเสธนะครับ
บอกว่าเป็นรอปภอีกคนนึงผู้ก่อเหตุ

เมื่อเวลาประมาณสักตีสองของวันที่ห้านะฮะ
พนักงานวิทยุสพเมืองพัทยาเนี่ย
ได้มีการรับแจ้งเหตุนะครับ

ก็สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุร้ายได้
ข่มขืนยายวัยเจ็ดสิบปี

ในซอยกอไผ่อำเภอบางละมุงนะฮะ

ปราบปรามก็จึงนำกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ย

กู้ภัยกำลังทำการประถมพยาบาลเบื้องต้น
ให้กับนางน้อยเป็นนามสมมุตินะฮะอายุเจ็ดสิบปี

ท่ามกลางพลเมืองดีกว่าสิบคนที่สามารถควบคุมตัวผู้ก่อ

ชื่อนายสมัยชัยสิทธิ์

อายุ สามสิบ ปีนะครับเป็นรอพอห้างดังเปิดใหม่

พลเมืองดีคุมตัวส่งตำรวจพร้อมของกลางเป็นอาวุธมีด

นะครับเจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
หลังจากนั้นเจ้าที่ก็ได้มีการสอบถามนางน้อย
นามสมมุติเนี่ยนะฮะก็ทราบว่าคุณยายเนี่ย

หากต่อสู้เนี่ยคนร้ายบอกจะแทงให้ตายเลย

ข่มขืนนะฮะจนสำเร็จความไข้ไปนะครับ

ทั้งพลเมืองดีไปจับตัวคนร้ายเอาไว้ได้
ส่วนคนร้ายก็อย่างที่บอกนะครับไม่ยอมรับว่าเป็นตัวเอง
แต่โบ้ยไปให้เพื่อนบอกว่าไอ้ยามอีกคนนึงรอปภอีกคนนึงนี่แหละ

ตำรวจก็ยังไม่เชื่อเดี๋ยวต้องพิสูจน์หลักฐานกันต่อไป
มันมีอารมณ์ได้ยังไงวะยายเขาก็ตั้ง
แต่ละคนเรานี่ก็ประหลาดเนอะ เป็นโรค นะ
ทุเรียนบ้างนี่ทุเรียน อันนี้น่ารักเอาข่าวดีๆมั่งดีกว่า
ข่าวที่มันแบบว่าสบายใจเนี่ยมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยนะคะเขา
เขาไปทานทุเรียน เสร็จแล้วเนี่ยพอเวลาเขาซื้อไม่ว่าจะหมอนทองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
แล้วเขาเอามากินแล้วเขามีความบางทีบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้หวานหรือว่าอร่อยอย่างที่นั่น
เขาก็เลยมีไอเดียอย่างนี้นะนายทองสาคล่องแคล่วพ่อค้าทุเรียนเปิดเผยว่า
ตนเองเนี่ยเคยซื้อทุเรียนมาแล้วก็เคยมีปัญหาใช่ไหมเขาก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
เขากับภรรยาก็เลยลองขายทุเรียนหมอนทอง เออให้กับลูกค้าโดยมีสโลแกนว่า เออ ว่า
ทุเรียนหมอนทองเลือกแล้วให้ชิมก่อนตัดสินใจซื้อไม่หวานไม่ถูกใจให้เปลี่ยนลูกใหม่ได้
แล้วก็เอากลับไปแล้วก็บอดแซบก็คือไม่อร่อย ก็เอากลับมาเปลี่ยนใหม่ได้เหมือนกัน เด็ดมา
พ่อค้าทุเรียนกล่าวอย่างนี้ว่าพอเขาทำสโลแกนอย่างนี้ปั๊บนะลูกค้าแน่นตึม ตึมตึมตึมเลยโอ้โหมาซื้อกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชกันเลยทีเดียวนะคะ ตรึมเลย
ปัจจุบันก็มียอดขายวันละประมาณ สามถึงสี่ร้อย กิโลกรัมนะไม่ใช่บาทนะ สามถึงสี่ร้อย กิโลกรัมนี่เยอะมากเลยนะคุณ
ทำให้ปัจจุบันนี้คุณภาพชีวิตของเขาก็ดีขึ้นเออคิดอะไรอย่างนี้สิเว้ย เพราะเขาคิดดีไง
นี่ไงอย่าคิดอย่างนี้สิว่าคุณเขาสามารถมีเงินเก็บนะ
แล้วก็ให้ลูกได้ไปเรียนหนังสือแบบสบาย
แล้วก็ตนเองก็ขายหมอนทองมาได้เป็นเวลาสามปีแล้ว

แหมผมที่ตามดูไม่ดี
คนนี้เขาอยู่ไหนนะคุณแม่เขาอยู่มุกดาหารใช่ไหม

มันก็จะมีสิ่งที่จริงใจกลับมาทันที

สิ่งที่มันซื่อสัตว์ก็จะกลับมาทันที
เข้าใจคำนี้ไหมจริง

หญิงลีหาหมอดูดไขมัน

เป็นอะไรอะ เห็นบวมมานั่นบวมไม่ใช่บวมเพราะว่า
ไอ้นี่เหรอ ทำไมพี่ม้าไม่บวมพี่ม้ายังดูดเลยไขมันเนี่ย

จัดไปค่ะมาข่าวใส่ไข่กันต่ออัปเดต
ใช่ถูกต้องเลยค่ะคือจริงต้องบอกว่า
เป็นซุปตาตัวแม่จริงคุณอ้ำพัชราภานะคะ
ไปเรื่อยๆตอนนี้ยอด

คือแบบก็เป็นคนที่น่ารักเนาะ
เป็นกันเองทำงานกับใครใครก็รักเขาไง

ก็สูงถึง แปด ล้านคนไปแล้วนะคะ
มีติดตามความเคลื่อนไหวของคุณอ้ำตลอด

พี่ม้าเขาก็เปิดรูปประดุกให้ดูตัวหนึ่งหู

ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนแดดเดียวนะ ปลาช่อนมีลูกตาด้วย

ไปหญิงลีบอกไม่ไหวแล้ว
ขอดูดไขมันที่หน้าก่อนตอนนี้นะฮะหญิงลีศรีชุมพลนะครับ

โพสต์ภาพตัวเองไปดูดไขมันที่หน้ามา
โดยให้เหตุผลนะครับว่ารอให้ธรรมชาติช่วยไม่ไหวแล้ว
เพราะหายใจลำบากมากเหลือเกิน

ท้อแต่ไม่ถอยดูรูปหญิงลีจำเป็นจริงนะคะ

ต้องทำงานแล้วก็โปรโมทรอเวลานานเป็นปีไม่ได้ค่ะ
ธุรกิจเจ้านายและงานวงหญิงลีมีหลายชีวิตที่ต้องรอคอยค่ะ
จากห้องผ่าตัดด้วยความ ปลอดภัย ช่วงบ่าย โมงที่ผ่านมานะครับ หน้าเปลี่ยนไปเลย
ก็รอให้หายธรรมชาติเป็นปีไม่ไหว
หายใจลำบากหญิงลีโล่งใจโล่ง

มีการดูดไขมันออกมาค่อนข้างจะเยอะนะฮะ
หญิงไปคอนเสิร์ตแม่พุ่มพวงวันที่สิบนี้ไม่ได้นะคะ

แล้วก็ขอบคุณ เนี่ย โอ้ยเอาหายเร็วๆนะพี่หญิง นะโอ้ เป็นไงคะรูปล่าสุดได้ไหม
อันนี้อันนี้เหรออันนี้คือรูปล่าสุดเหรอ อันนี้เหรอ ขอดูรูปล่าสุด อ่าโอเคนี่ไงหนึ่งวันหลังจากผ่าตัด อ๋อ เนี่ยคือดูดิฮะคือเขาบอกนางเป็นไทรอยด์ใช่ไหมแล้วก็
แล้วก็แบบเหมือนกับบวมอะแล้วขาเธอเนี่ยนะฮะ
เล็กช่วงล่างเล็กหมดเลยพร้อมเล็กอะไรอย่างนี้

แล้วก็ ก็เลยต้องแบบต้องต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ คอหน้ากับคอ

เออแล้วคุณเกรทเขาจะบวช

ยังมีแฟนเขาบอก เขามาขอ

โหสิกรรมดิฉันแล้วเออน่ารัก ใช่ไหม

แล้วก็อย่าลืมดูนะฮะหล่อล่าผีตอน บ้านผีคลั่งนะป๋องกพลนะ ป๋องกพลนะแล้วก็ มีพลอย บ้านผีคลั่งค่ะ เขาก็แบบปังด้วย
ด้วย มีพระเอกใหม่ สวยๆทั้งนั้นเลย ใช่ น้องบอสนะ เรื่องสนุกสนุกอัปเดตเทรนด์กันนิดนึงเนี่ยใช้ Facebook เนี่ยแหละแล้วไปไลฟ์สดเข้าไปในบ้านผีแบบ ที่มันมีอยู่จริงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นลองไปติดตาม
ผู้โชคดีวันนี้นะฮะใครที่ส่งไลน์เข้ามาถูกใจมากที่สุดรอรอรับเลยนะครับเราจะส่งเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเหรียญ
เป็นเหรียญไปให้นะฮะแล้วก็ไปโหลดสติ๊กเกอร์ไลน์ได้เลยนะครับอันนี้เป็นสัมมนาคุณจากเรา